ก็ทำงานเสร็จปุ๊บก็จะรอแฟนมารับ

ปรากฏคนที่มาหาไม่ใช่แฟนเป็นคนร้าย
ไม่ให้สีบอลตอนแรกกูแจ้งแจ้งสีบอล ใครนะ เวฟเวฟ มีตะกร้า ไม่ใช่เว็บอะเว็บ
มันมากันแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมฮะ นี่ฮะ อืม
คนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์มา ค่ะ
ส่วนพี่ประนอมนั่นน่ะนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ อ่า

อะไรเปล่าครับชักมีดขู่เลยฮะ โอ้
ชิงกระเป๋าของพี่ประนอมแล้วก็หลบหนีไป
พี่ประนอมกลับไปนั่งทำอะไรนะ รอแฟน
จะสงสัยอยู่ไปนั่งทำไม ตรงนี้ อันนี้คือจุดนัดพบของแฟนกับพี่ประนอมไง
จะมารอตรงนี้เป็นประจำครับ โอ้ครับ
ไอ้คนร้ายเอาไปเลยกระเป๋าเนี่ยแล้วก็หนีไป
เป็นมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟนะของคนร้ายทะเบียนหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
แต่ว่าหมวดกับจังหวัดเนี่ยไม่ทราบครับ กระเป๋าสีชมพูของพี่ประนอมเนี่ย
ก็มีพวกของใช้แล้วก็เงินสดเกือบเกือบสองพัน
พี่ประนอมแกอายุสี่สิบสี่ปีเล่าให้ฟังว่าเหตุเกิดตอนสามทุ่ม
คืนวันที่สิบแปดเมษายนตรงนั้นคือริมถนนปากท่อสายเก่าครับ
ปากทางเข้าวัดช่องลมวนารามพื้นที่หมู่เจ็ด
ก่อนที่จะมีคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านจากปากท่อมุ่งหน้าแม่กลอง
ทีแรกพี่เขาบอกพี่ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะก็เลยไม่ได้ทันระวัง
นึกว่า อาจจะขี่ผ่านมาเฉยนี่จุดนี้เป๊ะเลยเห็น
คุณผู้ชมเห็นไหมจะมีม้านั่งตรงนี้อยู่
พอไม่ได้สนใจก็เลยไม่ทันระวังครับ
คนร้ายขี่วกกลับมาหาแล้วก็บอกส่งกระเป๋ามา
พี่ประนอมก็ตกใจสิรีบลุกขึ้นกอดกระเป๋าไว้แน่นเลยนะคนร้ายบอกว่าอย่าวิ่งหนีนะอย่าวิ่งหนีกูแทงนะ วิ่งหนีกูแทงตายนะ แล้ว ค่ะโอ้ ครับ
ก็กระชากกระเป๋าพี่ประนอมขี่หลบหนีไปครับเรื่องนี้ทำให้ตัวพี่ประนอมแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่กลัวสิไม่กล้าผ่านแถวนี้แล้วแล้วจุดเนี้ย อย่างที่เห็นคือพอมีมานั่งคนก็จะมารอรถเป็นประจำเลยมารอค่ำบ้างเช้ามืดบ้าง พี่ประนอมบอกสังเก

ตอนที่พูดกับเธอเนี่ยเหมือนจะพูดไม่ชัดอะพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต เหมือนจะลิ้นไก่สั้น อ่าก็เลยฟังไม่ค่อยรู้เรื่องครับ ส่วนชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าเคยเห็นอยู่นะไอ้คนร้ายคนนี้ขี่ผ่านแถวนั้นเป็นประจำ ค่ะ อ๋อเหรอ อาๆอ๋อ ครับ

จับกลุ่มมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้

ไปรอที่สว่างมีคนหน่อยนะครับ
อันตรายเดี๋ยวนี้ไม่รู้หน้าครับไม่รู้ใจ